นับวันที่จะไปโหวตเลือกนายกนะคะ ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ก็วันที่สี่สิงหาคมก็จะได้โหวตกันอีกครั้งหนึ่ง
ก็เหลือไม่ถึงอาทิตย์แล้ว นะคะแต่ว่ายังไม่มีความเคลื่อนไหวหรือความชัดเจน ใช่ครับ
เรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลเลยนะคะ นาทีนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าทางพรรคเพื่อไทย
ที่รับไม้ต่อจากพรรคก้าวไกล
ยังไม่มีใครให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้นะคะ
แล้วก็ไม่มีการนัดประชุมกับแปดพักร่วมด้วยนะคะ
วันที่สี่สิงหาคมรองหัวหน้าภักดิ์ไทยสร้างไทยวันนี้

บอกว่าจะรอจนถึงสองสิงหาคมนะคะ
ถ้าไม่ติดต่อมาเดี๋ยวจะติดต่อไปเองค่ะ
เพราะว่าก็ต้องรู้แนวทางนะคะว่าแปดพักร่วม
จะไปในทิศทางไหนในวันโหวตนะคะ
นาวากาศเอกอนุดิตนาคอนทัพค่ะ

ยังไม่ประสานมาว่าจะนัดประชุมแปดพักร่วมอีกครั้งในวันไหน
แม้ว่าในวันมุธมัธนอมธาประธานรัฐสภา
นัดประชุมรัฐสภาเพื่อลงมติเลือกนายกรัฐมนตรี
วันที่สี่สิงหาคมตอนเก้าโมงครึ่ง
ก็คาดว่าพักเพื่อไทยอาจจะกำลังดำเนินการบางอย่างอยู่
ทำให้การประสานงานเกิดความล่าช้า
ท่านบอกว่าครั้งสุดท้ายที่ได้รับการติดต่อจากเพื่อไทยก็คือวันอังคารที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม โดยนายประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยก็แจ้งในกลุ่มไลน์ยกเลิกการ
เหตุผลว่ายังไม่มีความคืบหน้าในการขอเสียงสนับสนุนเพิ่มจากพรรคอื่นและสว.

ก็ตั้งข้อสังเกตว่าพักเพื่อไทยนั้นได้พูดคุยกับพักในคั่วรัฐบาลเดิมไป

แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่แจ้งความคืบหน้ากับแปดพรรคร่วม
เหมือนกับว่าเป็นเรื่องที่น่าห่วงใย

เพราะว่าพักเพื่อไทยนั้นเงียบหายไปนานผิดปกติ
สัปดาห์ละหนึ่งครั้งนี่ยังไม่ติดต่อมาเลย
นะคะ นาวากาศเอกอนุดิษฐ์บอกว่ายังมองโลกในแง่ดี

ก่อนถึงวันลงมติเลือกนายกรัฐมนตรี สี่ สิงหาคม
ตนเองจะรอจนถึงวันที่สองสิงหาคม
ถ้ายังเงียบอยู่จะเป็นฝ่ายทวงถามไปเอง
ส่วนกระแสข่าวดีลับฮ่องกงระหว่างคุณธนทรกับคุณทักษิณ
ก็บอกว่าไม่ทราบข้อเท็จจริงนะคะแต่ว่าส่วนตัวก็ประเมินสถานการณ์ว่า
นาทีนี้ทิศทางการเมืองมีโอกาสจะออกได้ทั้งสองหน้าค่ะ
ส่วนจุดยืนของไทยสร้างไทยยังเหมือนเดิม
คือถ้ามีสองพักลุงเข้าร่วมรัฐบาลก็คงเป็นเรื่องยาก
ที่พักไทยสร้างไทยจะเข้าร่วมด้วยแต่ด้วยความที่เป็นพักเล็ก
ถ้าแกนนำไม่เชิญก็เข้าร่วมไม่ได้อยู่แล้วค่ะ
ไปดูคุณวิโรธค่ะ คุณวิโรธเนี่ยวันนี้พูดถึงดีลลับแล้วก็ข่าวลือนะคะ
เป็นการทวิตแล้วก็ยังเชื่อมั่นในแปดพรรคร่วมนะคะ
บอกว่าถึงแม้จะล้มเหลวเพราะถูกหักหลังแต่ก็ดีกว่าล้มเหลวเพราะไม่เชื่อใจกัน
สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลค่ะคุณวิโรจน์ทวิตข้อความผ่านทวิตเตอร์ยืนยันบอก
ไม่สนใจเรื่องดีลลับหรือข่าวลือเพราะว่าทำงานกันเป็นทีมก็จะเชื่อใจไม่หวั่นไหว
ต่อให้สุดท้ายจะถูกหลอกถูกหักหลังถูกมองว่าโง่จนถูกชิงทุกสิ่งทุกอย่างไป
แต่สิ่งที่จะชิงจากตนเองไปไม่ได้เลยก็คือความซื่อตรงและเกียรติภูมิ
เดินไปไหนก็เดินคอตั้งหลังตรงกล้าสู้หน้าทุกคน
เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาสมมุติถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนี้มาถาม
เพราะว่าคุณวิโรธบอกตนเองเชื่อใจภาคีแปดพรรคร่วมไม่เสื่อมคลาย
ระแวงไม่เคยลังเลจุดยืนของตนนั้นยังคงซื่อตรง
ย่างก้าวอยู่ในลู่ที่เคารพที่เชื่อใจเพื่อนร่วมทีมเสมอ
ก็ขอให้กำลังใจเพื่อนในภาคีแปดพักร่วมทุกคนอยู่เสมอ
และสุดท้ายถ้าภารกิจต้องล้มเหลวเพราะถูกหักหลังจริง
มันก็ยังดีกว่าล้มเหลวเพราะความไม่เชื่อใจกันเองภายในทีม
การล้มเหลวเพราะถูกหักหลังคนที่ทรยศวันข้างหน้าก็มีแต่จะดาวดิ้นสิ้นอนาคต
ส่วนคนที่ซื่อตรงยังไงก็จะมีมือของผู้คนช่วยดึงช่วยพยุง
ให้ลุกขึ้นสู้ต่ออย่างองค์อาจค่ะ
นี่ทวิตล่าสุดนะคะของคุณวิโรจน์ค่ะ